หนุ่มคนนี้เป็นเจ้าบ่าวป้ายแดง

แต่งานนี้เนี่ยจะต้องออกอาการร้อนหนาวหรือเปล่า

คุณธัญญากับคุณเป๊กสัญชัย
พร้อมกับข้อความแล้วก็แท็กไปหาถึงทั้งคู่นะคะ
ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยแล้วกันนะครับ

ใช่คือเมื่อวานนี้เนี่ยพี่ธัญญา
เขาฝากให้คุณแท็กดูแลน้องสาวให้ดี

และธัญญาธัญเรศญาติผู้พี่ของภรรยาคนสวย

ฮาปนเสียวสันหลังว่าหนาวร้อนนะช่วงนี้เรา

พี่เป๊กโหดมากแท็กต้องทำตัวดี

แสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวหมาด

เดี๋ยวก็รออัปเดตกันได้ทางบันเทิงไทยรัฐของเรา

ส่วนครอบครัวของสาวอีฟพุทธิดา

เพราะว่าในวันนี้ได้เห็นทายาทคนแรกของครอบครัวแล้ว

เขาบอกว่าหน้าตาคล้ายกับคุณตามาก

น้ำหนักแรกคลอดของน้องมีบุญนะคะอยู่ที่

เกิดที่โรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทย์

เพราะระหว่างทำคลอด
เนี่ยเธอได้ให้เพื่อนสนิทอัดคลิป
แล้วก็บอกเล่าความรู้สึกตลอดเวลา

กับครอบครัวศิรฉายาคือครอบครัวนี้ ยังไม่เคยมีทายา
ชื่อเนี่ยก็เป็นมงคลแล้วนะคะ
เชื่อว่านอกจากคุณอีฟแล้วคุณอาต้อยเอง

ต้องเหอะหลานมากแบบสุดเลยนะคะ

ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งสองครอบครัวด้วย